มาเป็นมูแบบวงการลูกทุ่งกันเลยดีกว่าไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
เป็นการรวมพลคนสายลูกทุ่งสายมูกับคอนเสิร์ตบารมีคเนธ
จัดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมขนลุกอยู่เหมือนกันนะ
คือศิลปินลูกทุ่งที่เชื่อเรื่องความมูนี่นะ
เยอะมากที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์น้ำบารมีคเนธค่ะ
นำทีมมาโดยคุณก้องห้วยไร่เบิ้ลปฐุมราชน้องอาร์มชุติมัน
เนสกาแฟตาลายสยามแล้วก็นางงามเพียงหนึ่งเดียว
จากเวทีเมสแกรนไทยแลนด์ชาลอตชาลอตออสติน
เขามารวมตัวกันสร้างความสุข
แล้วก็ความสนุกกับเทวาลัยป่าเมืองทองค่ะ
ผ่านคอนเสิร์ตบารมีคเนธบอกเลยนะแต่ละคนจัดเต็ม
สุดพลังแล้วก็ต้องบอกว่าเรียกเสียงฮามาก
นี่คุณดูคุณดูมองตากัน เอาแล้วเอาแล้วยังไงดีล่ะ เขาจุ๊บหรือเปล่า

สุดพลังจริงเรียกเสียงฮามาก
นี่คนนั้นนะเน็ตไอดอลชื่อดังคุณบูมหมูกระทะจำได้ไหม
น้องหมาน้องหมา นี่ นี่
ชื่นชอบมากสมัยนี้เขาฮิตไงต้องคล้องคอเป็นมาลัยแปลก
ร้องให้กับนักร้องลูกทุ่งซะเลยนะคะ เนสกาแฟ
คือถ้าจบคอนเสิร์ตคุณตั้งวงกันได้เลยปิ้งย่างได้เลย

และงานนี้ค่ะไหนแล้วเจอนางงามสุดฮอตอย่างน้องชาลอทใช่ไหม
ว่าตัวเองเนี่ยยืนหนึ่งเรื่องมูไม่แพ้ใคร
เห็นหนูหน้าฝรั่งแบบนี้หนูชอบมากพี่
แล้วก็ทำพิธีให้กับเธอก็คืออาจารย์น้ำท่านนี้แหละ
งานนี้น้องก็เลยควงอาจารย์มาบอกเรื่องราวปฏิหาร
ที่ได้รับหลังจากการมูกับบันเทิงไทยรัฐฟังแบบชัดเลยนะ
พี่เชื่อไหมชาลอทบอกอย่างนี้พี่เชื่อไหม
หลังจากที่หนูทำพิธีมาแล้วสามครั้ง
ชีวิตของหนูนี่นะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือคือมันดีวันดีคืน
งานติดต่อแบบรัวคุณดูตามภาพ

และน้องบอกเลยว่าน้องก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ตอนนี้
เข้ามาใหม่อีกสี่ตัวค่ะพี่
ซึ่งน้องดีใจมากเพราะว่าความตั้งใจของชาลอทปีนี้
เขาตั้งเป้าไว้พี่แจ๊คว่าไม่ได้เยอะอะไร

ตอนนี้น้องบอกว่าเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว

จะครบสิบล้านจ้า

เราก็ขอว่าขอให้ได้พรีเซนเตอร์เยอะเลยนะอะไรอย่างนี้
ก็มีเข้ามาประมาณ สามสี่ ตัวค่ะตอนนี้
ใช่แล้วก็มีรอเซ็นอีกประมาณหนึ่งถึงสองตัวค่ะ

ให้เราได้อยู่ในวงการได้นานขึ้นด้วย
อาจารย์ลงเกี่ยวกับเรื่องพลักษณ์หน้าทองครับ

เหมือนว่าทำไมลิเกถึงมีแม่ยก อ่าเนี่ยชาลอตก็จะกลายเป็นเหมือน
นางงามที่มีแม่ยก ขออีกขออีก รู้สึกว่าตัวเองเหมือนมี ขออีกขออีก
มีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็มีคนหลายคนแบบรักเอ็นดูเราเพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมขาว่าเชื่อแล้วว่าเธอเป็นตัวแม่นางงามสายมูจริง
หลังที่ฉลอดลงจากเวทีร้องเพลงเมื่อคืนนี้ค่ะเจ้าตัวเดินเข้าสำนักของอาจารย์เลย
เปลี่ยนชุดทำพิธีเมื่อกี้ชุดสวยใช่ไหมเปลี่ยนเป็นชุดขาวเลย
นั่งลงยกพานมาเลยจ้านะคะไปสำนักอาจารย์น้ำนี่แหละค่ะ
ส่งคลิปสุดพิเศษมาให้บันเทิงไทยรัฐด้วยซึ่งพิธีที่น้องชาลอตลงนี้เห็นบอกว่า
ไม่ได้อะไรมากมายพี่เสริมความปังที่มีอยู่ให้มันปังกว่าเดิม
แล้วก็ช่วยให้สิ่งที่น้องชาลอทคาดหวังไว้ปีนี้สิบล้านใช่ไหม
สมหวังแน่นอนนอกจากนี้จะเป็นการเสริมในเรื่องความเมตตามหานิยม
เดินไปทางซ้ายก็มีคนรักสมายตามมาทางขวาก็มีคนหลง
อะไรประมาณนี้นะคะ แค่นี้คนก็รักคนก็หลง
แย่อยู่แล้วนะ เดินไปทางซ้าย คนก็ชัง เดินไปทางขวา
คนก็เกลียด คนก็รักแจ๊กกะลีนไปทางไหน
หลอดลูกชาลอทพาพี่ไปหาอาจารย์น้ำบ้างนะคะจะได้เฮงปังค่ะ